เราไปที่ซอยรามคำแหงสามสิบหกทับหนึ่ง
มีอาคารซุดตัวครับคุณวราพรคุณผู้ชมฮะ
ซุดตัวลงมาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยหัวหมากนะครับ
รีบไปที่เกิดเหตุ คือที่เกิดเหตุเป็นอาคารสามชั้นห้าคูหา
ตรงบริเวณซุดตัวเนี่ยนะครับเนี่ยฮะเป็นบริเวณชั้นหนึ่ง
ในตอนแรกนะในกลุ่มกู้ภัยนะเขาบอกว่า น่าจะมีคนติดอยู่
นะครับเอาเรามาดูข่าวนี้กันที่เกิดเหตุนะครับ
พบนายอนันยศมุงคุณนะครับเป็นคนเช่าอาศัยอยู่ที่อาคารที่สุดตัวนี้นะครับ
เล่าบอกว่าที่เกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์สามชั้นหมู่บ้านศรีวรา
เขาอยู่ชั้นสามของบ้านนั่งเรียนออนไลน์อยู่นะครับ
ได้ยินเสียงดังโครมนะฮะตึกสั่นทีเดียวมองไปนอกหน้าต่าง
ระดับหน้าต่างทำไมมันผิดปกตินะครับ มันเอียงแหละนะ
พอลงมาด้านล่างพบว่าอ้าวข้างล่างซุดครับตัวเองกลัวเลย
รีบวิ่งออกมานะฮะแล้วก็ อาคารเนี่ยเขาดูแล้ว
ตัวลงไปประมาณสักเมตรครึ่งถึงสองเมตรทาวน์เฮาส์ห้าหลังที่อยู่ติดกัน
หลังสุดท้ายซุดแล้วก็ดึงดิดึงไอ้สี่หลังเนี่ยฮะ
ให้เอียงซุดลงไปด้วยนะครับตอนแรกเขาบอกมันมีเสียงดัง
จากในบ้านนะฮะผู้อาศัยก็ออกมาหมดแล้วนะครับ
ทุกคนปลอดภัย ขณะที่ร้อยตำรวจเอกชัยยาบัวมาศ
ท่านรองสืบสวนสอบสวนนะครับรองสารวัตรสอบสวนสนหัวหมาก
นะฮะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับแล้วก็ตั้งข้อสันนิษฐาน
พื้นที่ตรงนี้น้ำมันท่วมขังบ่อยนะฮะ
อาจจะเกิดดินใต้ฐานรากเนี่ยมันอ่อนตัวแล้วก็เลยซุดนะครับ
พบว่าตัวบ้านซุดลงไปประมาณหนึ่งเมตรฮะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ปิดกั้นพื้นที่นะครับแล้วก็ห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในตัวอาคารอย่างเด็ดขาด
นะครับเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้านครหลวงก็มาตัดกระแสไฟฟ้า
เอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็กำลังเข้าไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็พบว่าไม่มีใครติดอยู่ที่ตรงบริเวณที่สุดนะฮะเอาลองฟังเขาเล่าดูหน่อยฮะ
ผมอยู่บนชั้นสามของของตึกริมสุดและทีนี้ทีแรกเรียนออนไลน์อยู่
ได้ยินเสียงบึ้ม ได้ยินเสียงบึ้มทีแรกนึกแล้วตึกมันสั่นไปทั้งตึกอะครับ
ทีแรกนึกว่าใครทำอะไรตกหรือเปล่ามันก็เลยสั่นไปทั้งตึกพอมองออกไปนอกหน้าต่างครับ
เหมือนเราตกหลุมอะครับเหมือนเราตกหลุมเรามองออกไปนอกหน้าต่างแล้ว
วิวบนหน้าต่างมันเลื่อนลงอย่างนี้ครับผมก็เลยเอาละคิดว่าไม่น่าใช่ของตกแล้ว
ผมก็เลยรีบวิ่งออกมาเลยครับแล้วก็พอมาถึงชั้นหนึ่งอะครับ
ที่แรกประตูข้างล่างมันเปิดไม่ออกเพราะว่าข้างล่างมันซุด
แล้วประตูมันเหมือนมันบิดไปนิดนึงอะครับผมก็เลยต้องผลักประตูออกมาถีบประตูออกมา
พอออกมาเสร็จปุ๊บก็มายืนอยู่ตรงถนนแล้วก็หมอบลงข้างล่างครับ
แล้วก็มีคนอื่นตามออกมาอยู่ข้างในครับ
ก็โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายนะคะ